เอาคุณผู้ชมครับหลังฟ้าแลบคุณผู้ชมทำอะไรถ้าเป็นผมตอนเด็กก็ปิดหู
เพราะหลังฟ้าแลบอีกสักแป๊บนึงนับหนึ่งไม่เกินห้า เปรี้ยง ฟ้าจะผ่าเสียงดัง
แต่ว่าหลังฟ้าแลบ คราวนี้ดูบ้านหน่อยนะ บ้านอาจจะไฟไหม้ก็ได้

แล้วแบบควันมันมาก่อนเห็นไหมเนี่ยแล้วพอมันปุ๊บมาอีกทีนึงไฟมันก็ลุกเลย
มันเป็นไปได้ไหมครับเสียดายอาจารย์ออสยังไม่ตื่น
เป็นไปได้ไหมครับว่าฟ้าแลบมันจะทำให้เกิดการลัดวงจรไฟลงมา
ที่ตัวบ้านแล้วทำให้เกิดไฟไหม้แบบนี้
คุณผู้ชมฮะขอความรู้หน่อยคุยกันหน่อยแชร์ประสบการณ์หน่อย ครับ
ใครจะไปคิดว่าฟ้าแลบมันจะเกิดไฟไหม้สังเกตนะครับ
หลังจากเกิดฟ้าแลบนะฮะ
ปลั๊กไฟที่อยู่บนเสาควันมันออกเลยไม่นานก็มีเปลวไฟออกมา
ไฟไหม้ครับไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวขนาดไหนอะเมนเบรกเกอร์มันตัดอะตัดไฟทั้งบ้านปึ๊กนะฮะ
เจ้าของบ้านเห็นว่าไฟกำลังไหม้ก็มาช่วยกันดับไฟนะครับ
หลังจากดับไฟแล้วนะครับมาเปิดกล้องวงจรปิดดูเพื่อหาสาเหตุไฟไหม้
จึงรู้ว่าเกิดฟ้าแลบแป๊บลงมาก่อนฮะ
จากนั้นปลั๊กไฟก็ไหม้เข้าใจว่าเข้าใจ
เข้าใจว่ามันมีกระแสไฟฟ้าแรงสูง
ลงมาบริเวณนั้นทำให้เกิดไฟลัดวงจร

แล้วก็ที่นำคลิปนี้มาโพสต์นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เพิ่มความระมัดระวัง
อย่าเห็นว่าแค่ฟ้าแลบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันอาจจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือปลั๊กไฟในบ้าน
เกิดรัดวงจรจนไฟลุกไม่ได้

แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวต้องมีคนโทรไปหาอาจารย์ออส
นี่ไงฝากข่าวเที่ยงพี่น้ำแข็งเลย เออ
แข็ง ลอง ลองดูหน่อยเออให้ อาจารย์ อธิบาย
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเข้าใจกันสับสนไป
แต่ถ้ามันจริงแล้วก็โอ้โหมันก็ไม่รู้จะระวังยังไง

แล้วจะมีไฟแดงอยู่ตรงทีวี

ทีนี้คือเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกอย่างนี้จริงมันก็กินไฟนะ
แล้วยิ่งคุณไม่อยู่บ้านคุณต้องออกไปข้างนอกเนี่ย
พวกสวิตช์พวกนี้ปิดไว้เลยอย่าปล่อยให้มันไฟแดงขึ้นมา

แต่ว่าพี่ทำหน้านึกเมื่อกี้ก็คือ
สมัยทีวีเป็นยังเป็นระบบสัญญาณเสาอากาศ
จำได้ไหมสมัยเราเด็กเวลาฟ้าแลบปั๊บ
มันจะมีทีวีมันจะมีสัญญาณแบบรบกวน

ว่ามันเป็นไปได้ไหมระหว่างไฟที่อยู่บนอากาศ
ไฟที่มันจะลงมาในเครื่องใช้ไฟฟ้า
เดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบให้ด้วยครับ